เรื่องของการจัดพิธีบวงสวง
เพื่อปฏิสังขรราชรสพญานมาศ
โดยกรมศิลปากรได้มีการจัดพิธีบวงสวง
เพื่อปฏิสังขรราชรสพระยานมาศ
รวมทั้งเครื่องประกอบพระราชพิธี

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีที่มณฑลพิธีด้านหน้า
โรงราชรสพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดพิธีบวงสรวง
เพื่อบูรณปฏิสังขรราชรสพระยานมาศ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกร

การจัดพิธีบวงสวงเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถ

ดำเนินการตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย
และเพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้ที่มีส่วนร่วมดำเนินงาน
นอกจากนี้ยังมีการบวงสวงเทพยดาและดวงพระวิญญาณพระมหากษัตริยาธิราช
และครูอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการทุกสาขา
ด้วยเหตุที่ราชรถทั้งหลายได้สร้างขึ้นตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
และได้ใช้สืบเนื่องกันมาในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์

บูรณราชรถ องค์ประกอบด้วย พระมหาพิชัยราชรถ เวชยันตราชรถ และ
ราชรสน้อยสามองค์ เกรินบันไดนาคสองเกริน พระยานามาศสามลำ
คารสององค์ พระที่นั่งราเชนทยาน และพระวรศรีวิกาการนะครับ โดยกรม
ศิลปากรจะดำเนินงานบูรณะซ่อมแซมและอนุรักษ์ด้วยวิธีการทาง
วิทยาศาสตร์ งานตกแต่งและงานประดับส่วนต่างๆที่เป็นงานประณีต
ศิลปกรรม กรมสรรพาวุธทหารบกและกรมอู่ทหารเรือจะดำเนินการ
ศึกษา ตรวจสอบสภาพโครงสร้างของราชรถ ระบบกลไกการเคลื่อนที่ และ
การชักลากให้มีความมั่นคงแข็งแรง เพื่อให้งดงามและสมพระเกียรติ
ยศสูงสุดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิ